อีกหนึ่งคดีซึ่งเป็นคดีอาทยากรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
เป็นการจับยาหม่องปลอม

ใช่ยาหมองปลอมเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายกว่าล้านบาทเลยนะ

ก็สืบเนื่องมาจากนะคะเจ้าของบริษัทยาหมองที่แท้จริงเนี่ย
เขามีการผู้บริโภคไปร้องเรียนว่ากลิ่นไม่เหมือนเดิม ต่างไม่เหมือนเดิม
ก็เลยทำให้เจ้าของบริษัทรู้ว่าตัวเองถูกปลอมแปลงแล้วล่ะ

นายนพดลซึ่งเป็นคนขายบอกว่ารับยามองมาจากที่อื่น
เคยรับยามองมาจากบริษัทซึ่งผลิตยามองจริง
แต่ว่าต่อมาก็ไปรับมาจากที่อื่นด้วย
นายนพดลแซ่ย่างอายุสามสิบ ขออภัยค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีพนักงานร้านขายของฝาก
ซึ่งตั้งอยู่ภายในพัฒนาคารเจินเป่าตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่
พร้อมยาหม่องกว่า สี่พัน ขวด คิดเป็นเงินกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าปอศนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่
หลังจากที่มีการรับแจ้งจากเจ้าของผลิตยาหม่องขี้พึ่งสมุนไพรยี่ห้อหนึ่งว่า
มีการลักลอบปลอมเครื่องหมายการค้าและบรรจุภัณฑ์ของบริษัทโดยไม่ได้มาตรฐาน
และไม่ผ่านการรับรองจากออย นำไปหลอกขายให้กับนักท่องเที่ยว
รุ๊ปทัวร์ชาวจีนราคาขวดละสามร้อยบาท
กลุ่มผู้บริโภคที่นำไปใช้ก็เข้าร้องเรียนมาอย่างบริษัท
ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียง
เจ้าของเขาก็เลยเข้าไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนปอศ.
พนักงานสอบสวนก็เลยเดินทางไปขอหมายค้นจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำกำลังเข้าตรวจค้นพร้อมจับกลุ่มนายนพดลเอาไว้ได้นะคะ
ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพว่า
มีผู้นำยามองดังกล่าวมาส่งให้ถึงร้าน
แล้วก็ไม่ทราบว่ามีโรงงานผลิตที่ไหน
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวให้พนักงานสอบสวนขยายผลถึงผู้ผลิต
พร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คนใช้เขาใช้เป็นประจำเขาดมกลิ่นเขาก็รู้นะ
และที่สำคัญไปหลอกขายให้กับนักท่องเที่ยวเสียชื่อเสียงประเทศอีก